เลขสามตัวด้านหลังใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนกับเขาจะเป็นออกผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะ

รางวัลเดียวกับที่ที่เราหมุนรางวัลทุกวันที่หนึ่งกับสิบหก

เพียงแต่ว่าเขาจะเขาจะแยกเงินรางวัลมาอีกกอง
ใช่ถูกต้องค่ะเป็นแบบเรียงเป็นแบบสลับกันหรืออะไรแบบนี้

ใช่ไหมจำได้ว่าคือตอนนี้รายละเอียดมันโอ้มันผ่านมาสักระยะหนึ่ง

เพียงแต่ว่าพอสะสมแล้วถ้าถูกเยอะ

เฉลี่ยกัน สมมุติถ้าเกิดถูกแบบเยอะมากๆในงวดนั้นเนี่ย
คุณอาจจะหารเหลือสักคนละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท

ถึงงวดไหนมีคนถูกเนี่ยอาจจะหารกันได้เยอะ

แต่เวลาที่มีมติคอลโมออกมาว่าจะทำอะไรเนี่ย
เป็นมติคอลโมแล้วเนี่ยมันยังบังคับใช้ได้ไม่ทันที

ต้องออกไปเป็นกฎหมายตามเป็นกฎหมายรูปแบบไหนอะไรยังไง
ว่าประกาศใช้แบบไหนยังไงก็ว่ากันไปอีกทีนึง

เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ
เผยแพร่ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
สาระสำคัญก็คือที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาออกประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องกำหนดประเภทและรูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
โดยกำหนดวิธีการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
จำหน่ายแบบใบและหรือแบบดิจิทัล
หรือวิธีการจำหน่ายอื่น
ตามที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนด
เขาก็เลยประกาศใช้เรียบร้อยหลังจากที่ผ่านคอลโลมอ
และประกาศใช้ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
คือพูดง่ายก็ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกับลอตเตอรี่ที่ท่านเคยซื้อมานั่นแหละ ค่ะ
แบบที่เป็นใบที่ท่านซื้อกันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละนะฮะ

มีเลขหกตัวรางวัลก็เหมือนเดิมนะฮะ

แต่ถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่ในวันนี้เนี่ย

ก็ทางสำนักงานสลากเขาต้องการที่จะมีสลากที่จะจำหน่ายทั้งแบบใบ
แล้วก็แบบดิจิทัลหรือว่าแบบอื่น
อย่างเช่นในอนาคตก็จะมีเรื่องของเครื่องจำหน่ายสลาก
เนี่ยเดี๋ยวต้องรอเรื่องของการประกาศหรือขั้นตอนต่อไป
เพียงแต่ว่าเขาก็จะทำลักษณะแบบนี้ออกมา

แต่ตอนนี้ก็เริ่มขายแล้วนะฮะในแอปเป่าตังค์นะครับ อืม

คืองวดหนึ่งตุลาคมนี้ที่จะถึงวันอาทิตย์นี้เริ่มได้เลย
ซึ่งงวดหนึ่งตุลาคมนี้นั่นก็คือขายมาแล้ว

คือในลอตเตอรี่แบบเดิมอย่างที่ทราบนะครับ
ในแต่ละงวดเนี่ยจะพิมพ์ออกมาหนึ่งร้อยล้านฉบับ
เป็นเลขชุดเนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยชุด

ไปถึงเก้าเก้าเก้า หกตัว
เท่ากับว่ารางวัลที่หนึ่งในแต่ละงวดเนี่ย

ก่อนที่ที่เป็นมาเนี่ยเขาก็จะแบ่งโคต้านะฮะ

โคต้าขององค์กรต่างผู้ที่ ลงทะเบียน
แล้วก็ตอนหลังก็จะมีการแบ่งโคต้าไปที่แอปเป่าตังค์ ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยเขาก็จะได้ทำอย่างมีเรื่องของรูปแบบ
ก็เลยออกกฎหมายตรงนี้มา ท่านก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ
แอลหกเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ ค่ะ
แต่เข้าไปในแอปเป่าตังค์เนี่ยพิมพ์เลขหก หก หกเลขได้เลยนะ
ที่ที่อยากได้อย่างนี้เหรอคะ อ่าถ้ายังเหลืออยู่นะ
มันจะมีคนแหมมีเลขในใจหกตัวขนาดนั้นเลยเหรอพี่อุ๋ย มี

เพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้คุณได้ลุ้นทั้งหน้าสามตัว

แต่แน่นอนว่าส่วนมากเนี่ยคนส่วนมากเราก็จะ
พิมพ์ลงไปถ้าเราไปเดินหาไม่เจอนะ

เหมือนในมือของของน้องมิ้นคือใบใช่ไหม นี่เป็นแบบใบ
เป็นผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่ามีการออกกฎหมายมารองรับเพื่อรูปแบบการขายลักษณะการขายของ
ให้ครอบคลุมหลายอย่างมากขึ้น ในแอปเป่าตังก็มีแล้วนะฮะ
แต่ถ้าเราไปหาหาตามแผงตามอะไรเราหาหกเลขมันจะหายาก
ใช่ใช่ แต่ถ้าคุณเข้าแอปเป่าตังค์แล้วเข้าเร็วนะ
มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ออกสลากวันนี้ปุ๊บ
พรุ่งนี้เขาเปิดขายแอปเป่าตังปั๊บแล้วพิมพ์เลยหกเลขเนี่ยอืม
มันก็มีโอกาสที่จะยังมีหกเลขอยู่
อันนี้ทีมงานซื้อมาเหรอคะ น่าจะนะ ไม่ใช่
เก็บเนอะเก็บเก็บแล้วนะหนึ่งตุลานะ

เก็บ นั่นนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นชื่อด้านหลังก่อน
ไม่เซ็นก็ไม่มีประโยชน์หรอก ทำไมอะ

เพราะว่ามันอยู่ที่การไปขึ้นเงินด้วยนะ
อ๋อก็ถ้ามิ้นเซ็นชื่อแล้วเก็บไว้กับมิ้นไงมิ้นก็ไปขึ้นเงิน
ถือไปขึ้นอันนี้เล่นเลยอะ

ว่า ว่าจะทำกันแบบนี้
ก็มีกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในหลายพื้นที่นะครับที่เราลงพื้นที่สำรวจไปเนี่ย

เอาเป็นว่าก็อย่างที่เราบอกนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม
จากนี้ไปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะพิมพ์สลากออกมา
งวดละหนึ่งร้อยหนึ่งล้านฉบับนะ เมื่อก่อนงวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับตอนนี้เขาขยายเพิ่มอีกเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งล้านฉบับทุกฉบับทุกใบราคาใบละแปดสิบบาท อืม
ถ้าท่านซื้อผ่านแอปเป่าตังเนี่ยอันนี้ เป๊ะแน่นอน ไปเจอที่อื่นก็แล้วแต่ แล้วแต่การเจรจาต่อรองนะฮะ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็จะแบ่งไปแอปเป๋าตังเนี่ยสลากดิจิทัลเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านฉบับอีกแปดสิบล้านฉบับก็จะเป็นเรื่องของโควต้าแล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียน